คุณผู้ชมทีนี้พาไปดูหลวงพี่รูปหนึ่งนะเป็นพระสงฆ์
เอาอีกแล้วพฤติกรรมพฤติการโลกติเตียนโลกะวัชชะมาอีกแล้ว
เต้นยักย้ายใส่สะโพกแบบนี้ค่ะ
ถ้าเธอเห็นเราเป็นของเล่นน่ะ เธอช่วยกลับมาพาเราไปเล่นที่ห้องผีได้ปะ

กิจของสงฆ์ป่ะ ใช่กิจของสงฆ์ป่ะ ไม่ใช่นะคะ อืมแบบนี้ค่ะ ไม่ได้นะฮะ โอ้โหแล้วเต้นกึกกึกกึกกึกอย่างเงี้ยเหรอฮะ

คราวนี้นะมาเต้นแล้วมีบางคลิปนะเดินคาบบุหรี่ไปด้วยเต้นไปด้วย

คือหลายคนเข้าไปดูแล้วแน่นอนนะคะว่ามองว่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ

แล้วพฤติกรรมแบบนี้ไม่สำรวมอย่างยิ่งเลยนะคะ
บางคนเข้ามาให้ข้อมูลบอกว่าหากพระฟ้อนรำดูการละเล่นใช้ของหอม
ลักษณะพฤติกรรมแบบนี้เรียกว่าปาจิตตีโลกะวัชชะ
หรือว่าโลกวัชชาพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะ
ก็คือพฤติกรรมที่ทำให้โลกติเตียนอาจจะไม่ผิดเรื่องของพระธรรมวินัย
แต่คือสังคมชาวพุทธเขาเห็นแล้วเขาไม่สบายใจกับสิ่งที่คุณทำแบบนี้นะคะพระทำแบบนี้นะคะ
พระรูปนั้นก็เลยตั้งคำถามว่าอยู่วัดไหน
บอกจังหวัดมาทำตัวไม่เหมาะสมมากเลยไม่เหมาะสมกับการเป็นพระ
ใช้คำถึงขั้นว่าค่อนข้างแรงบอกเป็นมารศาสนา
วินัยสงฆ์หลวงพี่เป็นพระสงฆ์เหมือนกับเขานะ
เห็นแล้วแหมคือปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งเข่ง
อาจจะทำให้วงการพระสงฆ์เสื่อมเสียค่ะ
ทีนี้มีคนไปตรวจสอบนะคะคาดว่าน่าจะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชรท่านดูหน่อยนะคะท่านตรวจสอบหน่อย